คุณผู้ชมครับทุกแยกไฟแดงนั้นถือว่าเป็นบริเวณที่มีการสะสมตัวของฝุ่นละอองเป็นจำนวนมากนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณแยกดินแดงครับถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการสะสมตัวของฝุ่นละอองมากที่สุดในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
และที่บริเวณแยกดังกล่าวนั้นก็ได้มีการติดตั้งเครื่องตรวจวัดปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กขนาด สองจุดห้า ไมครอน
ซึ่งขนาด สองจุดห้า ไมครอนนี้เปรียบเทียบไปเห็นภาพชัดเจนก็คือ
ถ้าหากเรานำมาเทียบกับเส้นผ่านศูนย์กลางของผมมนุษย์เราแล้วเนี่ยนะครับ
ก็จะพบว่ามีขนาดเล็กกว่าถึงสามสิบเท่าเลยทีเดียว
แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าในทุกๆพื้นที่ หนึ่ง มิลลิเมตรนั้นจะมีฝุ่นละอองขนาด สองจุดห้า ไมครอนมากน้อยแค่ไหน
นี่คือฝุ่นละอองขนาด สองจุดห้า ไมครอนนะครับ
ส่วนนี้คือพื้นที่ หนึ่ง มิลลิเมตร
จะพบว่าทุกๆพื้นที่ หนึ่งมิลลิเมตรนั้นจะมีฝุ่นละอองขนาดเล็กแขวนลอยอยู่บริเวณดังกล่าวมากถึง สี่ร้อย ลูกเลยทีเดียว
และนอกจากนี้เนี่ยนะครับถ้าหากเรานำเอาแต่ละอนุภาคของฝุ่นละอองเหล่านี้นั้นมาเปรียบเทียบกับเม็ดทราย
ก็จะพบว่ามีขนาดเล็กกว่าเม็ดทรายถึง ยี่สิบ เท่าเลยทีเดียวครับ
ฝุ่นละอองเหล่านี้ถือว่าเป็นอันตรายทางอากาศนะครับแล้วก็เป็นสารตั้งต้นที่อาจจะทำให้คุณผู้ชมป่วยเป็นโรคมะเร็งได้
ฝุ่นละอองที่แขวนลอยอยู่ในอากาศเหล่านี้จะเข้าสู่ร่างกายของเราผ่านระบบทางเดินหายใจครับ
เริ่มตั้งแต่โพรงจมูกต่อไปยังหลอดลมก่อนที่จะลงลึกถึงปอดของเรานะครับ
หลังจากนั้นก็จะซึมเข้าสู่กระแสเลือดโดยง่าย
และอย่างที่บอกเลยครับว่าด้วยขนาดที่เล็กมากๆร่างกายของเราจึงไม่สามารถที่จะกรองฝุ่นละอองเหล่านี้ออกมาจากร่างกายได้นะครับ
ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ครับมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งแล้วก็โรคหัวใจและเสียชีวิตก่อนวัยอันควร
นอกจากนี้เนี่ยนะครับยังพบว่าองค์การอนามัยโลกครับมีการประกาศค่ามาตรฐานของฝุ่นละอองขนาด สองจุดห้า ไมครอนในอากาศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ
ต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า อนุภาค แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับพบว่าฝุ่นละอองเหล่านี้ลอยอยู่ในอากาศมากถึง สองร้อยถึงแปดร้อย อนุภาคเลยทีเดียวครับ